อันนี้นะฮะเส้นทางจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
ไปถึงวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย

ใช้เวลาเดินทางกันประมาณ หก ชั่วโมงกว่านะครับ
ก็ได้ชายหัวใจใหญ่อย่างคุณโบ๊ทวิบูลนันท์
ก็อาสานะครับทำหน้าที่พาร่างของปทฤษฎีเนี่ย

ก็ถือว่ากลับสู่อ้อมอกผืนแผ่นดินเกิดอย่าง
ราบรื่นเลยทีเดียว ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปก่อนวัยอันควรของปอทฤษฎีสหวงศ์ก็ยังมีบางแง่มุมน่าประทับใจครับ

ไม่เพียงแต่จะเป็นขวัญใจของแฟนละครเท่านั้น
แต่ยังเป็นที่รักยิ่งของเพื่อนร่วมวงการ
ภาพความงดงามของมิตรภาพถูกสะท้อนผ่าน
ความร่วมแรงร่วมใจของคนบันเทิง
ที่ตั้งใจทำสิ่งดีๆเพื่อปอทฤษฎีเป็นครั้งสุดท้าย
อย่างคุณโบ๊ทวิมูลนันนักแสดงอารมณ์ดี

นำร่างไร้วิญญาณของพระเอกรุ่นน้อง
ไปส่งยังแผ่นดินเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยตัวเอง
ซึ่งถึงแม้ต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนานเกือบ หก ชั่วโมง
แต่นักแสดงอารมณ์ดีก็ยังรู้สึกเต็มตื้น
ที่ภารกิจลุล่วงได้ดีครับ
แล้วก็ยังมีคนเห็นนะฮะว่า
คนรักพระเอกผู้ล่วงลับมีมากมายขนาดนี้
ถึงกับทำให้เจ้าตัวอดน้ำตาซึมไม่ได้
ฟังเสียงคุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์กันหน่อยครับ
ระหว่างทางที่เดินทางจากกรุงเทพมาจนถึงบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนสองข้างทางออกมายืนรอส่งเขามายืนโบกไม้โบกมือไหว้ยกมือไหว้ผ่านบางคนก็แบบขอให้
หรือบางคนก็ถือป้ายยืนรอถือรูปเขาอะไรอย่างนี้
ก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าก็เป็นความน่าประทับใจนะครับ

ขับรถมาก็น้ำตาซึมมาตลอดทางเหมือนกันนะ

จริงผมว่าวันนี้ผมได้เห็นอะไรหลายอย่าง
ได้เห็นการร่วมมือกันของหลายๆมูลนิธิ

เดี๋ยวพอรดน้ำเสร็จรอน้ำหลวงพระราชทานเสร็จ

อืมแล้ววันอื่นๆจะมี มีครับ

แล้วก็วันเผาอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ

หนุ่มปอทฤษฎีก็เป็นตัวแทนครอบครัว

เปิดใจกับสื่อมวลชนในช่วงค่ำวานนี้

วันที่ปอไม่อยู่แล้วเนี่ย

รวมไปถึง ภรรยาและลูกน้อยเนี่ยนะฮะ

ก็เป็นการจากกันเพียงแค่ร่างกาย
แต่ปอจะยังอยู่ในหัวใจของทุกคนเสมอครับ
พี่โบกับมะลินี่คือตัวแทนของพี่ปอ
คือสหวงครับยังไงเขาคือเป็นพี่ผมอยู่แล้ว

จะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับแทนพี่ปอ
ครับ พี่โบเป็นแบบอย่างในทางที่ดีให้กับเรา

ก็จะเป็นเรื่องความกระตันอยู่
แล้วก็เรื่องการทำงานนะครับ

เวลาทำงานเขาจะตั้งใจตั้งใจมาก
แล้วก็เรื่องพ่อแม่เนี่ยคือต้องมาที่หนึ่งครับ
ยังไงต้องดูแลให้ดีที่สุด

พวกผมดูแลเองได้ไม่มีปัญหา คือเขา
ครับ นะครับ
น้องปินก็บอกว่าเมื่อพี่ปอจากไปแล้ว
แม่ก็จะไม่กลับไปรับราชการอีก
ตนเองก็ขอทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลน้องมะลิแทน
แล้วก็แม่ก็จะดูแลน้องมะลิด้วย
ส่วนไร่นาป่าสงวนที่พี่ปอตั้งใจซื้อให้
ตอนที่ท่านเกษียณอายุราชการ
ก็ยังยืนยันปณิธานเดิมของพี่ปอนะครับ

ก็คือให้ประชาชนที่ยากจนได้เข้ามาทำกิน

เมื่อวานน้องปินบอกว่าโดยส่วนตัวก็อยากจะทำงานเหมือนกัน
ที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
บอกว่าสนใจอยากเข้าทำงานในวงการบันเทิง
ก็หากมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ก็ยินดีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ขอดูแลครอบครัวแทนพี่ปอ
ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ